มาเกาะติดกันเรื่องของความคืบหน้าเหตุ
ระเบิดป่วนกรุงที่เกิดขึ้นกันหน่อย
ก่อนที่จะมาดูในกรุงเทพมหานครนะคะ
ต้องยอมรับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับกรุงเทพมหานคร
ระเบิดป่วนกรุงตอนนี้หลายพื้นที่
เขาก็ตระหนกไปตามกันนะคะหวาดภาวะค่ะ
อย่างเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายที่หัวหินเนี่ยโอ้โห
ชาวบ้านบอกว่าระทึกเลยนะคะเป็นเหตุการณ์
ชาวบ้านบอกว่าระเบิดที่สถานีรถไฟหัวหินนะคะ
ทีนี้เขาก็มีการแชร์ข้อมูลส่งต่อกันในเฟซบุ๊ก
ปรากฏว่าพอไปตรวจสอบแล้วมันไม่ใช่ระเบิดนะคะ
แต่เล่าต้นต่อให้ฟังสำหรับเสียงระเบิดที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
มันมาจากไหนอย่างไรก็เลยทำให้ชาวบ้านเนี่ย
เขาภาวะไปตามตามกันแบบนี้นะคุณเห็นใช่ไหม
ลานจอดรถมอเตอร์ไซค์ที่ สถานีรถไฟหัวหินค่ะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมีชาวบ้านไปเห็น
ไปพบรถต้องสงสัยเป็นรถมอเตอร์ไซค์สามคัน
สองในสามคันเนี่ยเป็นป้ายสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
เขาก็เลยเกรงว่าเอ๊ะรถต้องสงสัยเนี่ย
จะมาก่อเหตุระเบิดขึ้นหรือเปล่าหรือมี จุดเชื่อมโยงกับ เหตุการณ์ป่วนเมืองมันจอดทิ้งไว้นานแล้วเออ
ในกรุงเทพมหานครหรือเปล่าคุณเห็นไหม
แต่สุดท้ายเนี่ยไอ้เสียงระเบิดที่มันดังขึ้นสามนัดไม่ใช่นะคะ
ตำรวจพอเห็นรถต้องสงสัยแบบนี้ก็เลยเอาสุนัขดมกลิ่นค่ะ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วสิ่งที่ทำให้ตำรวจแล้วก็ชาวบ้านเนี่ย
ตระหนักตระหนกไปอีกนะคะก็คือไอ้เจ้าสุนัขดมกลิ่นเนี่ย
มันไปนั่งตรงรถต้องสงสัยรถมอเตอร์ไซค์สามคันนี้พอดีไง
คือมันเป็นสัญลักษณ์คือสุนัขพวกเคนายเนี่ยเขาจะถูกฝึกมาว่า
ถ้าดมกลิ่นแล้วได้กลิ่นต้องสงสัยจะเป็นยาเสพติดเป็นระเบิดหรือเป็นอะไรก็ตามเนี่ย
ให้ไปนั่งอยู่บนสิ่งของต้องสงสัยนั้น มันไปนั่งพอดีไง
เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยเอาล่ะปฏิบัติการเลยนะคะ
ใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงฉีดเข้าไปเลยเพื่อไปตัดวงจรระเบิด
ปรากฏว่าเสียงที่ระเบิดเกิดขึ้นมันมาจากเสียงปืนฉีดน้ำแรงดันสูง
ไม่ใช่ระบงระเบิดอะไรหรอกค่ะ แล้วรถเขาก็พังเลยเนี่ย
รถเขาก็พังไปแล้วด้วยนะคะพอทำปฏิบัติการเสร็จสิ้นปุ๊บ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบรถสามคันมอเตอร์ไซค์ทั้งสามคัน
ไม่ได้มีสิ่งผิดปกติไม่ได้มีระเบิดเกิดขึ้นนะคะ
แล้วเสียงที่ชาวบ้านในพื้นที่หัวหินที่เขาได้ยินกันเนี่ย
ก็เป็นมาจากปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่นี่แหละทีนี้ผู้กำกับในท้องที่
ภูมิกับหัวหินก็ต้องออกมาขอโทษชาวบ้านบอกว่าหลังจากนี้
เดี๋ยวจะพยายามที่จะประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านรับทราบก่อนนะคะ
ซึ่งจากการตรวจสอบเป็นไปตามมาตรการรักษาความปลอดภัย
แล้วก็สุนัขดมกลิ่นมันตอบสนองต่อรถทั้งสามคันไง
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยคาดว่าอาจจะมีกลิ่นปุ๋ยยูเรียผสมกับกลิ่นน้ำมันหรือเปล่า
ก็เลยทำให้เจ้าสุนัขดมกลิ่นไปนั่งตรงนั้น
พอไปตรวจสอบแล้วยืนยันนะคะว่ารถทั้งสามคันไม่พบสารตั้งต้นในการประกอบวัตถุระเบิดส่วนที่มีการแชร์ข้อมูลในสื่อสังคมออนไลน์ระบุว่าได้ยินเสียง
คล้ายกับระเบิดในบริเวณสถานีรถไฟยืนยันนะคะว่าไม่มีทั้งสิ้นแหละระบงระเบิดอะไรเกิดขึ้นเสียงดังคล้ายๆปืนเนี่ยมาจาก ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงค่ะ
ล่าสุดได้มีการยกเลิกการปิดถนนไปแล้วนะคะเพราะว่าตอนที่มีการไปตรวจพบ
มอเตอร์ไซค์ต้องสงสัยเนี่ยเจ้าหน้าที่มีการปิดเลยนะคะ
ไม่ให้รถไฟเข้าออกหัวหินไม่ให้ประชาชนไปใช้บริการ
ที่สถานีรถไฟหัวหินล่าสุดเอาแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
ทุกอย่างสถานการณ์ปกติสามารถไปใช้บริการที่สถานีรถไฟหัวหินได้แล้วนะคะ
ล่าสุดสมาชิกเพจข่าวเพชรบุรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แสดงความเห็นว่า
รถจักรยานคันสีฟ้าหมายเลขทะเบียนขอไข่กไก่คควาย
สามสิบห้านราธิวาส เป็นของน้องนักศึกษาฝึกงานที่โรงเรียน
เพชรชบุรีปัญญานุกูลพอดีน้องเนี่ยกลับไปรับปริญญาที่บ้าน
เลยจอดที่ตรงนี้ไว้แล้วสุดท้ายก็ไม่มีอะไรอะ สามวันแค่นั้นเองนะฮะ
ครบเลยยะลานราธิวาสปัตตานีแล้วมันเพิ่งจะเกิดเหตุระเบิดป่วนเมือง
ก็ต้องรับผิดชอบชดใช้กันไป นะครับ ชดใช้ให้น้องเขาด้วย